ท่านผู้ชมครับมีแม่ค้าผัดไทยคนหนึ่งเขาร้องเรียนผ่านสื่อมา
บอกว่าเธอก็เอาเงินสดไปนะครับจะไปถ่ายทองคำคืนจากโรงรับจำนำแถวสะพานใหม่
ทั้งหมดเนี่ยมันสี่หมื่นห้าพันกว่าบาท เอาเฉพาะสี่หมื่นห้าเนี่ยคือแบงค์พันสี่สิบห้าใบ
พอยื่นเข้าไปปุ๊บ พนักงานก็นับเงินไปนับเงินมาบอกว่าอ๋อนี่มันแค่สี่สิบสามใบ
มันขาดสองพันนี่ฮะเธอก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยเธอนับของเธอมาชัวร์แล้ว
แอบขโมยเงินแอบยักยอกแอบหยิบเงินเธอไปหรือเปล่า ได้กล้องวงจรปิดมา ค่ะ
พับอะไรก็ไม่รู้เธอบอกเนี่ย จังหวะนี้หรือเปล่าแล้วนับไปอีกพักนึง

เธอนับของเธอมาดีแล้ว แต่พอมาตรงนี้แล้วมันหายไปสองใบได้ยังไงแบงค์พันธุ์ นะฮะ
พอเขานับแล้วครบแล้วนะเดี๋ยวเขาจะเอาไปเข้าเครื่องนับอัตโนมัติ
นี่จังหวะนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยฟึ๊บตรงนี้ มันยังไงหรือเปล่า นี่นะฮะ เรา ค่ะ
โรงรับจำนำตรงนี้มาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะฮะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับพนักงานของโรงรับจำนำแห่งนี้นะฮะ
หรือว่าถ้าเรียกเต็มก็ สถานธนานุเคราะห์ของรัฐ
ย่านสะพานใหม่นะครับ ที่ลูกค้าเป็นแม่ค้าผัดไทย
เขาบอกว่านะซึ่งเธออาจจะไม่ได้ทำก็ได้ใช่ไหม
ครับคือจะมีช่วงตั้งแต่ใบแรกถึงใบที่ยี่สิบเนี่ยมันจะมีช่วง
หนึ่งที่เหมือนคลี่พับแล้วก็วางยี่สิบใบลงบนโต๊ะนับต่ออีก
ปึกหนึ่งได้ยี่สิบสามใบเอาเงินปึกนี้ใส่เครื่องนับเงินเครื่องนับ
เงินก็นับยี่สิบสามใบ แต่ช่วงเอาเงินไปใส่เครื่องนับเงินมือ
ขวาเนี่ย เหมือนกับ ล้วงลงไปที่ใต้โต๊ะไปซุกซุกกำอะไรยัง
ไงหรือเปล่า คือถ้าดูก็ แหมตรงจังหวะอันนี้นะยี่สิบใบนะใบที่ยี่สิบ

ครบแล้ว แต่ว่ามันจะมีก่อนหน้านี้มันจะพับอะไรอยู่อันนี้รอบ
หลังแล้วครบแล้วยี่สิบสามใบ นี่เนี่ยตรงเนี้ยท่านผู้ชมฮะ เหมือนเขาบอกว่ามันไป
โดนเสื้อหน่อยนึงแล้วก็ล้วงไปใต้โต๊ะคือเอาเงินใส่กระเป๋า
เสื้อหรือเปล่า แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางอีกฝ่ายเขาด้วยนะฮะเขา
จะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้นะฮะท่านผู้ชมครับอ่าเราก็เลยเนี่ย
มาไล่ดูกันนะครับ เอาอย่างนี้ก่อนเอาทางฝั่งของคนที่เขา
ร้องเรียนก่อนนางสาวพกามาศนวสายศรีอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับเธอเป็นคนที่มีอาชีพเป็นแม่ค้าผัดไทยอะเธอบอกเธอก็หาเช้ากินค่ำอะนี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ กลางคืนเนี่ยเธอเป็นนักร้องตามร้านอาหารนะ
วันขายผัดไทย มาร้องทุกข์ กับทีมข่าวของเรานะครับนี่ฮะเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับคุณครินกระมุดโยธินนะครับเธอบอกว่ายัง
ก็หนักนะขาดรายได้ที่จะเอามาใช้จ่ายในครอบครัวลูกสาว
ขวบก็ต้องจ่ายค่าเทอม ตัดสินใจเอาทรัพย์สินชิ้นสุดท้ายคือ
ร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสองบาทเอาไปจำนำ เมื่อสิบเก้าสิงหาคม
ที่สถานธนานุเคราะห์ของรัฐย่านสะพานใหม่โรงรับจำนำนะครับ
เธอก็อยากเอาเงินมาใช้ก่อนเงินสดเอาทองไปจำนำนะครับ

เก็บเงินนะครับเพื่อจะไปถ่ายสร้อยข้อมือทองคำกลับคืนมา
น้ำหนักสองบาทนะ ถ้าตามราคาทองสองบาทมันก็ สี่หมื่นกว่าบาทประมาณอย่างนั้นเนาะนะ
เธอก็ เอาเงินไปถ่ายคืนมาปรากฏว่ากลับถูกยักยอกไปสองพันบาท
ตามภาพที่เราดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยฮะเธอบอกว่าอย่างนี้ฮะ
เธอเตรียมเงินไปวันนั้นนะครับเพื่อไปถ่ายทองคืนเนี่ย สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสาม บาท ตามราคาเลยนะ ค่ะ
เธอก็เตรียมธนบัตรไปใบละหนึ่งพันบาทเนี่ยเตรียมไปเลยสี่สิบห้าใบ
ใบละหนึ่งร้อยบาทอีกห้าใบ ใบละยี่สิบบาทสามใบ เหรียญหนึ่งบาทอีกสามเหรียญ
เธอเตรียมไปเป๊ะนะครับ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสาม บาท ไปถึงก็ส่งเงินให้พนักงานของโรงรับจำนำ
แต่พอเขาเอาเงินไปนับกลับมีปัญหาบอกว่าเงินเธอเนี่ยมันขาดไปสองพันบาท
แต่เธอยืนยันว่านับมาอย่างละเอียดแล้ว ก็เลยขอดูกล้องวงจรปิด ค่ะ
แล้วก็มีพิรุษสองจุดอย่างที่เห็นก็เลยเอาหลักฐานเนี่ย ไปแจ้งตำรวจที่สอนอบางเขนนะฮะ
คือเธอบอกว่าเนี่ยมันมีช่วงจังหวะ พับชุดแรกในยี่สิบใบเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงนึงนะฮะ
ที่มันจะเหมือนมีแบงค์เนี่ยมันพับอยู่ติ๊บตรงนี้เธอบอกอันนี้ละนะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็อย่างที่เราดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
นี่เป็นภาพที่ทางโรงรับจำนำก็ให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ดูนะครับ
นี่ฮะ อันนี้ ชุดหนึ่งเขาจะวางเป็นปึกยี่สิบใบ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็ยี่สิบสามใบที่ได้มาแต่เธอบอกเธอมีอยู่สี่สิบห้าใบ นะฮะ อ่า
นี่นะคะ เราก็ทำภาพช้าหน่อยจะได้ค่อยดูไปด้วยกัน ครับ

นี่ค่ะ ทีนี้ค่ะคือเรื่องนี้ก็ต้องฟังทางมุมของโรงรับจำนำ

และทางพนักงานของเขาด้วยนะคะ นี่นะคะนี่จะมีจังหวะนี้ที่พับแบงค์
นี่ไงคะ แล้วก็วางไว้บนโต๊ะแบบนี้แล้วก็นับต่อ
มีเสียงของทางผู้เสียหายไหม

คุณผู้ชมคะคือคุณผู้ชมก็ช่วยสังเกตดูแล้วกันเนอะว่ามันผิดปกติตามที่ผู้เสียหายเขาบอกหรือเปล่า

แต่ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้จัดการโรงรับจำนำนะคะ
นายพัทรชัยจันสีเขาชี้แจงแบบนี้ค่ะ บอกว่าธนบัตรใบที่มีปัญหาคือใบที่สิบเก้ามันพับอยู่

พนักงานก็เลยคลี่ออก
แล้วนับใบที่ยี่สิบแล้ววางลงบนโต๊ะ ครบยี่สิบปุ๊บวางลงบนโต๊ะ ครับ
จากนั้นก็นับที่เหลืออยู่ในมือมันนับได้ยี่สิบสามใบจริงจริง ครับ
ก็เลยรวมทั้งหมดเข้าเครื่องทางผู้จัดการโรงรับจำนำ
เขาบอกว่าเขาก็พยายามหยุดภาพให้ทีมข่าวของเราดูแบบชัดนะคะ
ช่วงจังหวะมือขวาของพนักงานโรงรับจำนำภาพขวามือค่ะ
คือทางผู้จัดการเขาแบบเหมือนกับหยุดภาพแล้วขยายให้ดู
เขาขยายให้ดูเลยพนักงานเหมือนกับว่าเอามือไปเกาที่หน้าท้องและขา
ผู้จัดการบอกกับทีมข่าวของเราว่าลองดูดีสิ
จังหวะที่พนักงานเกาหน้าท้องกับเกาที่ขาเนี่ยในมือเขาไม่ได้มีธนบัตรอะไรเลย
ตอนที่จังหวะเพื่อนกำลังเดินมาพอดีใช่ไหม
เพราะฉะนั้นสองจุดเนี่ยก็คือหนึ่งคือจุดเรื่องคลี่แบงค์เนี่ยคือเขาคลี่ให้เพราะมันพับมาใบหนึ่ง
อยู่แล้วเขาก็แบ่งแยกว่าอะครบยี่สิบใบวางเอาไว้แล้วก็นับที่เหลือ
หลังจากนั้นค่อยรวมทั้งหมดแล้วเข้าเครื่อง
ส่วนที่ว่ามือล้วงไปก็คือเกาใช่ไหมฮะที่ทางแม่ค้าผัดไทยเขามองว่าแอบเอาแบงค์เข้าไปสองใบหรือเปล่า
คือจากการที่ตรวจสอบเราก็เห็นแล้วว่านับตรงกับที่ปั่นจริงสี่สิบสามใบ
เพราะว่าไอ้การที่เขาบอกว่าเขาพนักงานเราซ่อนเงินดึงแล้วขยำไว้ในมือมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเร็วมาก
และตอนช่วงที่จังหวะน้องเขามันปั่นแล้วก็อีกมือมาเกาพุงมันก็ไม่มีอะไรในมือพร้อมพร้อมตรวจสอบครับ
ทางทางน้องเองเขาก็ยินดีตรวจสอบเพราะเพราะว่าเขาบริสุทธิ์ใจว่าน้องต้องการตรวจสอบแล้วก็ต้องต้องยอมรับนะ
เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเงินมันหล่นเวลาเห็นต้องเห็นที่พื้นอยู่แล้วมันไม่มีฮะ
ผู้จัดการเขายืนยันแบบนี้ครับ
พนักงานของโรงรับจำนำก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
ว่าไม่ได้หยิบธนบัตรใบละหนึ่งพันบาทไปสองใบตามที่ผู้เสียหายบอก

ผู้เสียหายเขาบอกแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าก็สองพันที่มันขาดไปเนี่ยมันมีความหมายมากนะ
เพราะว่ารายได้ของเขาจากการร้องเพลงต่อคืนไม่เกินห้าร้อยบาท
ช่วงที่ต้องหยุดร้องเพลงไปขายผัดไทยได้เงินวันละสามร้อยเท่านั้น
วันที่เขาไปถ่ายทองเนี่ยก็พยายามบอกแล้วว่าเขาเตรียมเงินมาครบแล้วจริง
แต่พนักงานที่โรงรับจำนำยืนยันว่าก็เขานับแล้วมันไม่ครบ
ผู้เสียหายก็บอกว่าเขาก็อยากได้ทองเขาคืนแต่ช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเร็วมาก
เขาก็เลยต้องอะมันขาดสองพันใช่ไหม ก็เดินไปกดเงินสดมาเพิ่มอีกสองพัน
แล้วก็ถ่ายทองคืนไป เธอบอกว่าพอออกมาจากโรงรับจำนำ

รู้สึกว่ามันแปลกไม่ชอบมาพากล
ก็เลยกลับไปขอดูกล้องวงจรปิด

ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ให้ก่อนในเบื้องต้น
เธอก็เลยไปที่โรงรับจำนำอีกรอบพร้อมกับตำรวจ
เพื่อขอภาพจากกล้องออกมา ครับ
สำหรับหนูเงินสองพันมันสำคัญ
หนูร้องเพลงต่อคืนคืนนึงหนูได้ห้าหกร้อยบาทเนี่ยมันเหนื่อย
แล้วกว่าหนูจะเก็บเงินทั้งชีวิตหนูหนูมีทองสองบาทได้มันเหนื่อยมาก
หนูหนูรักทองของหนูหนูต้องการเอามันคืนมาเนี่ย
แล้วเงินสองพันนี้มันหายไปโดยโดยมีพิรุษที่หนูติดใจสงสัย
แล้วพอหนูขอกล้องจากเขาหนูเห็นในกล้องหนูเห็นอะ มันชัดเจนอะ
คนที่โรงจำนำเขาก็พูดหลายคนช่วยกันพูด
หนูก็ไม่ยอมเพราะหนูเห็นว่ามันไม่ใช่
หนูก็หวังมาพึ่งโรงพัก ว่าที่สิ่งที่หนูเห็นให้เขาช่วยหนูหน่อย
ประชาชนอย่างเราอะ ทำไมอะ ถ้าเราไม่รู้จักใครอะ
เราเดินเข้ามาที่โรงพักมาหาความถูกต้องเนี่ย มามาร้องเรียนมาร้องทุกข์อะ

หนูอยากให้ทุกคนตัดสินจากในกล้องวงจรปิดที่เห็น
ท่านผู้ชมครับ เราก็ตามความคืบหน้าให้ต่อนะฮะ
คือ คุณครินขมุตโยธินเนี่ย

ตามที่ผู้เสียหายเขาก็ยืนยันกับเรานะฮะ
ก็ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเนี่ยกลับไปที่โรงรับจำนำแห่งนี้อีกครั้งนะครับ
เพราะว่าวันนี้ก็วันทำงานใช่ไหม
เผื่อว่าจะได้เจอพนักงานคนนั้นนะครับ
จะได้ถามกันว่าเออมันเป็นยังไงกันนะ

แต่ทางผู้จัดการของโรงรับจำนำยืนยันกับเรานะครับว่า
พนักงานทุกคนที่จะรับเข้ามาทำงานที่สถานธนานุเคราะห์เนี่ย
มีขั้นตอนมีระเบียบที่เข้มงวดมากนะ
เพื่อป้องกันการไปยักยอกเงินของลูกค้า
การไปขโมยสิ่งของที่เขาเอามาจำนำเอาไว้
เพราะฉะนั้นทุกคนจะมีข้าราชการค้ำประกันก่อนนะครับ

ต้องตรวจสอบประวัติอาทยากรรมก่อน
เพราะฉะนั้นยืนยันในความบริสุทธิ์ของพนักงาน
แต่วันนี้เธอไม่ได้มาทำงานหรือไม่ได้คุยด้วยนะครับ
ส่วนทางคดีสนบางเขนบอกว่า
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้เนี่ย
เดี๋ยวจะส่งไปให้กองพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบ
ให้ตรวจสอบแบบอย่างละเอียดเลยแบบทางคดีเลย
เอาให้ชัดเลยว่ามันมีพิรุษไม่มีพิรุษ

ตอนนี้ได้แจ้งไปยังพนักงานที่อยู่ในภาพในกล้องวงจรปิดคนนับเงินแล้ว
ว่ามาให้ให้มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ซึ่งเขาก็ยืนยันเบื้องต้นมาแล้วว่าไม่ได้ทำ ค่ะ

เพราะฉะนั้นจากนี้ก็ต้องรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ก็คือการตรวจสอบโดยสำนักงานพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าจากคลิปเนี่ยมันจะมีพิรุษหรือไม่มีพิรุธอะไรยังไง
จะได้เอาให้ชัดแล้วก็เคลียร์กันไปเลยนะคะ